มีเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้ดีนะครับ
สำหรับผู้ที่ชอบรับจ้างฮิ้วของ
หรือว่ารับฝากของไปส่งที่ต่างประเทศนะครับ
เมื่อมีลูกค้าของผู้รับจ้างฮิ้วของรายหนึ่งนะครับ
ได้ฝากครีมยัดไส้ยาบ้าให้ไปส่งที่เกาหลี
แต่ว่าคนที่รับจ้างนั้นเปิดเจอซะก่อนนะครับ

ซุกซ่อนอยู่ในครีมกระปุกนี้
ที่นางสาววรังคณาคุณานุวัฒน์
พบขณะบรรจุพร้อมกับสินค้าชนิดอื่น
เตรียมฮิ้วไปส่งให้ลูกค้าที่ประเทศเกาหลี
ทำให้เธอตกใจที่กำลังจะถูกบุคคลที่ไม่รู้จัก

มียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครอง
ซึ่งเข้ามาในฐานะลูกค้าฝากฮิ้วของ

ด้วยการให้จักรยานยนต์รับจ้าง

ก่อนที่เธอจะโพสต์เรื่องราวเหล่านี้
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวไว้เป็นอุทาหรณ์
จนเกิดกระแสดราม่าในโซเชียลมีเดีย
ว่าเธอชอบแอบเปิดดูสินค้า
ที่ฝากฮิ้วแบบนี้ทุกครั้งหรือไม่
ทำให้เธอต้องโพสต์ชี้แจง
ถึงสาเหตุที่รู้ว่ามียาบ้าในครีม
เพราะครีมเลอะออกจากกระปุก
หยิบมาเช็ดเพื่อแพ็คใส่กระเป๋า
และได้กลิ่นครีมแปลกจึงแกะดู
พบวัตถุคล้ายยาบ้าในซองสีฟ้า
อยู่ในห่อสีดำซุกในกระปุกครีม
และเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

เป็นหลักฐานที่สนคณะยาว
เพื่อยืนยันว่าเธอไม่ใช่เจ้าของยาบ้า
และเธอไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาเอง
แม้ไม่มีของกลางหลงเหลือไว้ให้ตรวจสอบ

ผู้กำกับการสนคณะยาว
ได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่

ดูเส้นทางการรับส่งของ
จักรยานยนต์รับจ้างรับของมา
เพื่อตรวจสอบว่ารับมาจากใคร

ของที่อยู่ในห่อเป็นยาเสพติดจริง

พร้อมยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน
เนื่องจากต้องรอให้ทางผู้เสียหาย
เข้าให้ข้อมูลอย่างละเอียด
เจอยาเสพติดเนี่ยเราการ ที่เราใช้วิธีการในการไลฟ์สด

มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแล้วก็ไม่ถูกต้อง
และมันก็ยากต่อการที่จะสืบสวนนะครับ
คาดว่าน้องเขาอาจรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ

สำหรับเรื่องนี้ตำรวจได้ให้น้ำหนักไว้สองประเด็น
คืออาจมีการว่าจ้างขนยาเสพติดจริง
หรือไม่อาจเป็นการแต่งเรื่องขึ้น
แต่ปัญหาคือยังไม่พบพิรุธใดจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง

ผู้กำกับการสนคณะยาวอยากให้ผู้ทำอาชีพรับฮิ้วของรายอื่น

หากพบว่ามีการจ้างให้ขนส่งสิ่งผิดกฎหมาย
และนำของกลางให้ตำรวจตรวจสอบก่อน
โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดำเนินคดี
เหตุการณ์หลอกฮิ้วครีมยัดไส้ยาบ้าครั้งนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นการกุเรื่องขึ้น
เจ้าตัวเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด
แต่ต้องยอมรับว่าการฝากฮิ้วของข้ามประเทศ
น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้ค้ายาเลือกใช้ในการขนส่ง
เพราะหากมีการจับกุมเกิดขึ้น คนกลุ่มนั้นก็ลอยนวล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน